และใครที่พลาดรางวัลไปไม่ต้องเสียใจงวดหน้ายังมี
วันนี้เราพาคุณผู้ชมไปทำบุญเสริมความเป็นสิริมงคล
เสริมความปังกันก่อนเลยดีกว่านะ
เผื่อว่างวดหน้าเนี่ยมันอาจจะเป็นคราวของคุณก็ได้
ตามพี่ลูกนกสุภาพรไปทำบุญกันดีกว่าค่ะ
เจ้าของเพลงรวยทิพย์

คือต้องบอกว่าการกลับมาจับไมค์ร้องเพลงในครั้งนี้ของพี่ลูกนกเนี่ยนะ
อกจากจะได้เห็นเดินสายโปรโมทเพลงอย่างหนักแล้ว
เรายังได้เห็นพี่ลูกนกนี่เดินสายไหว้พระทำบุญอย่างหนักหน่วงเช่นกันค่ะ
ล่าสุดเดินทางไปนามัศกาลรอยพระพุทธบาทวัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
พี่ลูกนกเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
เขาว่ากันว่านะถ้าเกิดว่าใครที่มานามัศกาลรอยพระพุทธบาท
ก็เปรียบเสมือนได้เดินตามรอยพระพุทธเจ้า
จะได้พบได้เจอแต่สิ่งดี
ซึ่งพี่ลูกนกเองก็หวังว่าเออนับจากปีกระต่ายนี้เป็นต้นไป
พี่เนี่ยจะได้พบเจอแต่สิ่งที่ดี
รวมไปถึงขอให้ผลงานเพลงทุกซิงเกิลได้รับผลการตอบรับที่ดีจากแฟนเพลงด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องตัวเลขพี่ลูกนกบอกว่าเห็นว่าเขาเพิ่งประกาศผลรางวัลเมื่อวานนี้เองหนู
เอาเป็นว่ายังไม่มีเลขมาฝากแล้วกัน
เดี๋ยวรอบหน้าพี่ลูกนกไปทำบุญที่ไหน
จะเอาทั้งบุญเอาทั้งตัวเลขมาฝาก
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมรอติดตามได้เลยทางหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรา
ถ้ามีเลขเด็ดจากพี่ลูกนกมาเมื่อไหร่พร้อมเสิร์ฟผ่านหน้าจอให้คุณผู้ชมได้จดกันอย่างแน่นอนค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ